วันนี้ผมนะครับ ในฐานะหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
แล้วก็คุณอนันต์ชัยชัยเดชทนายความนะครับ
มายื่นหนังสือต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
เพื่อดำเนินคดีกับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
และคณะกรรมการข้าราชการตำรวจอีกทั้งหมดรวม สิบ คนด้วยกันนะครับ
ในกรณีที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ
เสนอรายชื่อผู้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นะครับ ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา สอง

สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ให้มีหลักประกัน
ในเรื่องค่าตอบแทนนะครับที่เหมาะสมนะครับ
รวมทั้งก็ให้ปฏิบัติในเรื่องการแต่งตั้งโยกย้าย
ข้าราชการตำรวจโดยใช้ระบบคุณธรรมนะครับ นะ
แต่งตั้งโดยพิจารณา อาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกันนะครับ
เพื่อให้ข้าราชการตำรวจทำงานได้อย่างมีอิสระนะครับ
มีประสิทธิภาพนะครับไม่อยู่ใต้อาณัติของบุคคลใดนะครับ
นอกจากนั้นตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย
นายกรัฐมนตรีคือคุณเศรษฐาเนี่ยจะต้องเป็นผู้เสนอรายชื่อบุคคล
ที่มีคุณสมบัติ นะตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วงเล็บหนึ่งนะครับ
ผู้ที่ปฏิบัติตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วงเล็บหนึ่งนะ
มันมีสี่คนด้วยกันนะครับ อาวุโสระดับหนึ่ง สอง สาม สี่
นะครับ ซึ่งรู้แล้วเป็นใครบ้างนะครับ
ปฏิบัติตาม พระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติมาตรานี้นะ
คุณเศรษฐาจะต้องเสนอบุคคลที่มีรายชื่อคือรอง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มีอาวุโสอันดับหนึ่ง
เพื่อแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเท่านั้นนะครับ
จะบอกว่า ใช้อาวุโสนะ ความรู้ความสามารถ และที่พรบตำรวจเพิ่ม
เข้าไปประกอบกันด้วยนะ นะมันจะต้องเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน
หมายความเมื่อเมื่อเสนอรายชื่อคุณ ต่อศักดิ์เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วเนี่ย
ที่เป็นรองทุกคนเนี่ยมาดู ทั้งเรื่องอาวุโสความรู้ความสามารถ
อาวุโสมันชัดเจนถูกไหมครับ
แต่ทุกความความสามารถประกอบกัน
เนี่ยโดยเฉพาะในด้านการสืบสวนป้องกันปราบปรามอาชญากรรม
ก็ต้องเอาผลงานนะครับตั้งแต่ เริ่มบรรจุกันเข้ารับราชการตำรวจ
นะครับ ใครบรรจุเข้าราชการปีไหน นะครับ
บรรจุมาตั้งแต่อายุสมมุติ ยี่สิบสอง
ก็ใช้เวลาสามสิบแปดปีใช่
ใครมันมาเป็นตำรวจตอนแก่แล้ว อายุมันก็น้อย
ต้องเอามา มาให้ที่ประชุมเห็นเป็นรูปธรรม
แล้ว ถามว่าใครจะเอามาได้
จะเอาไปผลงานเมื่อสามสิบแปดปีที่แล้ว
หามาได้ไหม มันก็หาไม่ได้
มันก็หาได้เท่าที่มี เมื่อหาได้เท่าที่มี มันจะถูกต้องเป็นธรรมไหมก็ไม่ได้
ถึงแม้จะหาได้เท่าที่มีได้เอามาโชว์กันหรือเปล่า
ได้เอามาแสดงกันหรือเปล่าว่าใครเหนือกว่ากัน
ผมกล้ารับประกันเลยว่าไม่มีนะครับ ไม่มีนะฮะ
ถึงจะมียังไงคนรับราชการ ยี่สิบ กว่าปีมันก็สู้ สามสิบ กว่าปีไม่ได้หรอกนะครับ
เพราะฉะนั้นกลับปรากฏว่ากลายเป็นเสนอชื่อผู้มีอาวุโสต่ำสุดคือคุณต่อศักดิ์นะครับ
เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะซึ่ง ตามรัฐธรรมนูญเขาบอกว่าต้องการให้เป็นอิสระ
ไม่ให้ การเมืองเข้ามาแทรกแซงอะไรต่างๆเหล่านี้นะเนี่ยนะ มัน

ว่าองค์กรตำรวจ
ไม่สามารถบริการพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริง
ข้าราชการตำรวจก็ ไปมุ่งใช้รับใช้นักการเมืองนี่
รับใช้การเมืองเพื่อหวังให้ตัวเองนะได้มีตำแหน่งหน้าที่

อิทธิพลมันจะเกิดขึ้นการทุจริตคอร์รัปชันมันจะเกิดขึ้น
ผมก็ยกตัวอย่างให้คุณเศรษฐาไปหลายครั้งแล้วว่า
คุณประยุทธ์ต้องการปฏิรูปตำรวจ
แต่ว่าหลายปีก็แก้ไขไม่ได้ทีแล้วมาออก
พรบตำรวจปี หกห้านี่เอง
ผมเองตอนนั้นเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็อภิปรายคัดค้านอยู่
หลายมาตราด้วยกันเลย โดยเฉพาะมาตราเนี้ยนะ
ที่นายกรัฐมนตรีจะมาเป็นประธานกรรมการข้าราชการตำรวจ นะ
เพราะว่าถ้านายกรัฐมนตรีเข้ามาเป็นประธานข้าราชการตำรวจแล้วเนี่ย
ตำรวจจะถูกครอบงำโดยการเมือง นะ จะเห็นไหม
สมัยแต่ก่อนนะ เรื่อยมาในประวัติศาสตร์เลยเขาตั้ง
รองอธิบดีกรมตำรวจหรือรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มีอาวุโสสูงสุดเท่านั้น
ความสงบมันก็เกิดขึ้นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติในองค์กรตำรวจ
เพราะเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ก็รู้ว่ายังไงก็ไม่ได้ขึ้น
ก็ไม่จะไปเตะตัดขาไม่ต้องไปแสวงหาผลประโยชน์ให้กับการเมือง
ไม่ต้องไปเอาใจการเมืองหรอก แต่พอมาสมัยคุณประยุทธ์เนี่ยยึดอำนาจมา
ไม่ตั้งตามอาวุโส ปัญหามันจะเกิดขึ้นไง เกิดขึ้นอะไร
ลองไปดูบุคคลที่คุณประยุทธ์ตั้งนี่ คุณสมยศ
เพราะอะไรเพราะการเมืองตั้งก็ไปหาผลประโยชน์ให้การเมืองกัน
แล้วผลกระทบกับพี่น้องประชาชน ใช่ไหม
แล้วข้าราชการตำรวจ นะ รองที่มีอาวุโสอันดับสอง สาม
ก็ถือเห็นเมื่อตั้ง รัดขั้นตอนอาวุโสได้ ก็พยายามเอาใจนักการเมือง
ไม่สนใจพี่น้องประชาชน นะเป็นอย่างนั้น
นะแล้วเมื่อนายกรัฐมนตรีนะเข้ามาครอบงำตำรวจได้ตั้งผบตำรวจได้
เป็นไง ถึงเวลาเดี๋ยวจะตั้งรองผบผู้ช่วย ผู้จัดการลงไปถึงผู้กำกับสารวัตรนู่น
นายกรัฐมนตรีก็ต้องขอมา ทำไมต้องขอมาล่ะ
ก็บรรดาสสทั้งหลายของพรรคการเมืองนะอยากเป็นสสต่ออยากมีผู้บัญชาการผู้
การผู้กำกับเป็นพวกใช่ไหม ก็เสนอชื่อมานายก นายกไม่ส่งชื่อมาให้ผบก็ไม่ได้
ก็ต้องเอาใจพวกสสเนี่ยส่งชื่อมาให้ผบ.
ค่าแต่งตั้งมาทั้งหมด นะเท่าไหร่ นะทุจริตกันไปเท่าไหร่
กันนะแล้วพอแต่งตั้งพวกนี้พวกนี้ก็เป็นไง
ไม่สนใจประชาชน จะแสวงหาแต่ผลประโยชน์ นะ
ทุจริตคอร์รัปชันกอบโกยกันไป
กับเงินที่ตัวเองเสียไปให้กับการเมือง
ละนะนะแล้วสมควรไหมนะที่นายกรัฐมนตรีจะไม่ไม่แต่งตั้งตามกฎหมาย
เมื่อผมเห็นว่า
คุณเศรษฐาเนี่ยไม่ดำเนินการตามกฎหมายนะ
ถึงแม้จะมีเสียงเห็นด้วยก็ตาม
เก้าต่อหนึ่งและงดออกเสียงสอง
แต่คุณก็เป็นคนผู้เสนอรายชื่อนะ

แล้วมติกตลนะซึ่งมัน

เพราะฉะนั้นก็ ผมเองนะถ้ามีอำนาจผมตัดสินเลย

ผมตอนนี้ก็เหมือนพี่น้องประชาชนคนหนึ่งนะครับ
แล้วองค์กรตำรวจนี่ก็เป็นเป็นไง
ผมเติบโตมาจนเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติใช่ไหม นะฮะ
แล้วผมจะปล่อยให้คน มาทำลาย องค์กรตำรวจ
ทำลายทำงานตำรวจแห่งชาติเลย นะพี่น้องประชาชนเอ้ยไม่ใช่
จากการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ

ที่ไม่เข้าใจปัญหาไม่เคยบริหารองค์กร

แต่ความจริงแล้วไอ้ต้นเหตุมาจากการเมืองทั้งสิ้น
การแก้ไขปัญหาเราไปแก้ปัญหา
ปลายเหตุกันได้ยังไงเราต้องแก้ที่ต้นเหตุ
ต้องทำให้การเมืองมันดีให้การเมืองมันสุจริตถูกไหมฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อมีปัญหาอย่างนี้ผมถามว่า
อย่างบริษัทแสนสิริของคุณเศรษฐาเนี่ยนะ
ถ้าประกอบกิจการดีมีผลกำไรแบ่งปันผู้ถือหุ้นได้เยอะแยะ
ใครเก่ง คุณเศรษฐาใช่ไหมไม่ใช่พนักงานทำความสะอาดเก่ง
แล้วถ้าแสนสิริเจ๊งอะ ก็ต้องคุณเศรษฐาด้วย เพราะฉะนั้นองค์กรตำรวจไม่ดีใครคุมอะ นายกรัฐมนตรีคุม เพราะฉะนั้นจะด่าทำไมตำรวจยังทุจริตคอร์รัปชัน ตำรวจไม่สนใจหน้าที่การงานไม่ทำหน้าที่ให้พี่น้องประชาชน มันต้องด่าไอ้ผู้มีอำนาจนี้ซะก่อน ถ้าผู้มีอำนาจดี
เดี๋ยวองค์กรตำรวจมันก็ดีใช่ไหม เนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ย เป็นไง มีเหตุยิงกันตายเด็กสิบสี่ขวบอะไรเงี้ยโอ้ยก็ไปสถานที่เกิดเหตุกันใหญ่
มันทำงานกันไม่เป็น ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็มีอยู่
ให้เขาทำหน้าที่ไป นะครับไม่ใช่นายกก็ไปผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ไป
รัฐมนตรีอื่นก็ไปสสพรรคก้าวไกลก็ไปมันไปทำไม
ไอ้พวกไปหาแสงทั้งหิวแสงทั้งนั้น ปล่อยให้คนมีหน้าที่เขาสิ
อีกหน่อยไอ้คนไม่มีหน้าที่ไปไอ้คนหน้าที่เลยทำงานไม่เป็นเลย
ไม่เคยทำงานทำงานไม่เป็น แล้วจะมีกองบัญชาการตำรวจนครบาลไว้ทำไม
ไม่ต้องมีดิงั้นอะไรผบก็ทำได้ไม่หมด
หน้าที่ผบเนี่ย ไม่ทำ เห็นไหมตั้งคน นะพอจะเอาแค่แบ่งงานเท่านั้น
แบ่งงานยังไง แบ่งงานตามอาวุโส
ใครอาวุโสกว่าเลือกงานสายงานก่อนเลย
อันนี้มันไม่ใช่ แสดงว่าคุณทำงานไม่เป็น
แสดงให้เห็นว่านายก รัฐมนตรีตั้งคนไม่เป็น
ยกตัวอย่างอย่างในอดีตนะ มีนายตำรวจผู้ใหญ่คนหนึ่ง
อยู่ในวังตลอดทั้งชีวิตเลย ไม่เคยทำงานสืบสวนสอบสวนปราบปรามจน
โจรผู้ร้ายมีหน้าที่นำเสด็จในหลวง
มีกำหนดการ ไปดูกำหนดการ ไปดูหน้างานนะครับ
มาหน้าประกอบพิธียังไงท่านเสด็จลงรถตรงนี้จะไปที่ไหนยังไง
ไอ้นี่เดินนำ ในหลวงก็มีหน้าที่เดินตาม
คือว่าตำรวจแห่งชาติอยู่ในวังมันไม่มีใครเปรียบเทียบคือยศสูงดิ
กลับมาอาวุโสสูงสุดในสำนักงานตำรวจแห่งชาติถามว่าทำอะไรเป็น นะ
ให้เดินนำในหลวงเท่านั้นนะแล้วจะมาสืบสวนสอบสวนป้องกันปราบปรามอาชญากรรม
แล้วถ้าให้อาวุโส มาเลือกก่อนแล้วมันจะทำงานเป็นได้ไง
แค่นี้บทแรกเนี่ยมันก็เห็นชัดเจนว่าทำงานกันไม่เป็น
นะครับเอาล่ะเดี๋ยวต่อไปสัก หนึ่งเดือนสองเดือนพี่น้องประชาชนก็จะเห็นผล
ว่าเมื่อคนทำงานไม่เป็นมาบริหารแล้วพี่น้องประชาชนจะเดือดร้อนนะ
จะเดือดร้อนกัน เพราะฉะนั้นผมเนี่ยอย่างที่บอกไว้ผมเป็นอดีต
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผมเติบโตมานะครับ รับเงินเดือนพี่น้องประชาชน
ผ่านสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะรับบำนาญมาจนทุกวันนี้
ผมทนไม่ได้หรอกนะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมจะไปฟ้องศาลปกครอง
ผมก็ไม่ใช่ผู้เสียหาย ผมจะไปร้องต่อคณะกรรมการพัฒนาระบบคุณธรรม
ซึ่ง เสร็จภายในสามสิบวันนะ ผมก็ไม่ใช่ผู้เสียหาย
เพราะฉะนั้นผมต้องอาศัยองค์กรของรัฐเนี่ยคือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะ
หน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสามสิบสี่ วงเล็บหนึ่ง
นะครับ คืออะไร คือไต่สวนดำเนินคดีนะครับ ผู้ดำรง
ตำแหน่งทางการเมืองนะครับที่จงใจเจตนาไม่ปฏิบัติตาม
รัฐธรรมนูญและกฎหมายหรือจริยธรรมอย่างร้ายแรง นะครับ
เห็นไหมเป็นหน้าที่เขาโดยตรงเมื่อผมส่งวันนี้แล้วเนี่ย
เขาจะต้องไปรีบดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลา
ที่กฎหมายกำหนดนะ แต่บอกปปชไว้ไม่จำเป็นนะ
กฎหมายกำหนดไว้แค่ไหนคุณไม่จำเป็นที่จะต้องรอระยะ
เวลาตามกฎหมายกำหนดนะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่อง
คุณต้องรีบทำ เสร็จพรุ่งนี้เดือนนี้เดือนหน้า
ได้เอาเลยนะครับ นะคุณทำเสร็จแล้วยังไง ถ้าไป
แต่ตอนนี้เป็นเรื่องการกระทำความผิดกฎหมายใช่ไหมฮะชัดเจน
คุณก็ต้องสรุปสำนวนส่งไปให้อัยการสูงสุด
เพื่อฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
และเมื่อศาลฎีกาเขารับเรื่องไว้แล้วเขาประทับฟ้อง
ต้องสั่งให้ นะผู้ที่ถูกร้องนี่หยุดปฏิบัติหน้าที่
จนกว่าจะมีคำพิพากษา นะครับแล้วเมื่อมีคำพิพากษาตัดสินว่าผิดแล้ว
นะนอกจากจะลงโทษตามกฎหมายต้องตัดสิทธิ์ นะในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งอีกสิบปีนะ
ผมเตือนไปก่อนหน้านี้แล้ว นะในเมื่อคุณเศรษฐาไม่เชื่อผม
ยังดื้อดึงนะ แล้วจะบอกให้ผม มีไมตรีได้ไง
เพราะคุณเป็นคนทำลายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

อะไรนะ สิบรายชื่อผมไม่ได้นั่งจำหรอกนะ สิบรายชื่อที่มายื่นวันนี้คือใคร
อย่างน้อยก็คุณเศรษฐาคุณดำรงศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็กรรมการอีกหลายคนยกเว้นพลตำรวจเอกเอกอังสรานนท์คนเดียว
ที่ไม่เห็นด้วยนะครับ นอกนั้นเห็นด้วยทั้งนั้นมีรายชื่อครบหมดทุกคน
ใช่ นะ อาทิตย์ อาทิตย์งดออกเสียงไม่มี

ตรงนั้นโดนหมดครับ ท่านคะแล้วคนเสนอแต่ว่าไม่ได้ลงมติก็จะมีความผิดด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ
ไม่ลงมติมันจะผิดได้ไงเราอย่างคุณประทิตนะ
งดออกเสียงมันไม่ผิดผมก็ไม่ได้เสนอ
นายกคนเสนอ นายกคนเสนอ
ก็เสนอก็ผิดแล้วหนูเอ้ย
เสนอก็ผิดแล้วต้นเหตุเลยไม่เสนอคนมันจะลงมติได้ยังไง
เป็นคนเริ่มต้น นะ
ไม่ใช่ปกป้องใครอะ นะ
ปกป้องใคร ลอยผมไม่อยากปกป้องเลยเห็นเงียบหงอยไม่สู้เลย
เป็นทำไมรองผู้จัดการตำรวจแห่งชาติไม่มีความกล้าหาญอย่างเงี้ยนะ
แต่ก็ไม่มีนะในในกฎหมายว่า
รองผู้จัดการตำรวจแห่งชาติคนไหนไม่มีความกล้าหาญไม่ตั้งไม่มีนะ
ก็ให้ดูอาวุโสดูความรู้ความสามารถประกอบกัน
ถ้าผมเป็นรอยเนี่ยเบอร์หนึ่งนะผมเอาแล้วนะ
แต่เบอร์สองมันยังไม่ชัดเบอร์สามมันยังไม่ชัดใช่ไหมที่ถูกข้าม
แต่เบอร์หนึ่งชัดเจนที่ถูกข้ามนะ
เพราะเป็นสิทธิ์ของตนเต็มที่นะ
ถ้าให้ผมเป็นนายกผมตั้งรอยชัดเจน นะ
แล้วทำไงสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันจะสงบ
ตัวเองตัวเองก็ไม่ถูกฟ้องด้วย นะ
แต่นี่เลือกเลือกที่จะเสี่ยงก็ไปเสี่ยงเอานะ
มาจากการเมืองมาเกิดมาจากนายกรัฐมนตรี
ผมถึงบอกว่านายกรัฐมนตรีไม่ควรมาเป็นยุ่งหรอก
นายกรัฐมนตรีมีเรื่องที่จะบริหารประเทศชาติเยอะแยะไม่เห็นเหรอ
โดยเฉพาะเรื่องปากท้องพี่น้องประชาชนเนี่ย
ประชาชนอดอยากยากไร้อยู่ทุกวันเนี้ย

อย่างคุณประยุทธ์นอกจากจะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว
ยังไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมอีก

คุณประยุทธ์ยังมาเป็นประธานกตลอีก
เป็นประธานคณะกรรมการอีกสี่สิบห้าสิบคณะกรรมการทุกกัน

ยังหวังไอ้เบี้ยประชุมกรรมการ

เป็นประธานกรรมการข้าราชการตำรวจ
เดือนหนึ่งประชุมทีแล้วกูก็กลับ

คนเป็นนายกตีนู่นไปทำงาน
ให้พี่น้องประชาชนนั่นนะ นะครับ

ใช่ไหมฮะ มีมีแจ้งหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเสนอการแต่งตั้งโดยผิดกฎหมายเดี๋ยวจะไปดำเนินการต่อไปครับ กำลังทำอยู่ นะคุณเรืองไกรก็ร้องไปผ่านผู้ตรวจไปที่ศาลปกครอง
ซึ่งมันเป็นกระบวนการที่ช้านะครับ

จะต้องร้องต่อคณะกรรมการพัฒนาระบบคุณธรรม

แต่ถ้าไม่ถูกต้องนะ
ไม่ถูกต้องสามารถลัดไปศาลปกครองสูงสุดได้เลย
ไม่ต้องผ่านศาลปกครองกลางนะ

ก็ผมลาออกจากสสมาไง
ถ้าผมไม่ยังเป็นสสอยู่ทุกวันนี้

ต้องทนอึดอัดต่อการทำงาน
ของรัฐบาลที่ผิดกฎหมายอย่างนี้เหรอ

มันเกี่ยวกับอะไรด้วยอะ

หัวหน้าพรรคนี่ถึงอิสระไง
คนไม่เข้าใจลาออกทำไม

ธนัญชัยไม่ใช่เสรีพิสุทธิ์เนี่ย

ท่านชัยเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาเท่าเสรีพิสุทธิ์เหรอ?

เห็นแต่ข่าวคือผมไม่มีเวลาใส่ใจหรอกนะ

ผิดกฎหมายทั้งนั้นนะ นะครับ ครับ

เป็นคนไม่เคารพกฎหมายบ้านเมือง

คุณไม่รู้คุณไม่เกี่ยวข้อง

คุณก็วางตัวเฉยๆซะนะครับ
คุณจะไปเข้าข้างนะฝ่ายที่กระทำความผิด

ใช่ไหม แบบนี้มันเข้าข่ายแทรกแซงทางคดีไหมคะหรือว่าแบบเข้ามา มัน
มันต้องดูว่าไอ้ไอ้คนพูดมันใคร

ถ้าเป็นสสนะ

มาแทรกงานอาจารย์ชัยอาจารย์ชัยก็ไม่ได้เป็นข้าราชการประจำ

ก็ก็พูดโทรมาบอกกล่าวได้

เดี๋ยวอาชัยจัดการหน่อยที่ถ้ากู

ไม่รู้วันละกี่กี่กี่ครั้งกี่คราว

อย่างที่เหมือนให้เหตุผลว่ากระทบกับรัฐบาลแล้วก็องค์กรตำรวจรู้สึกว่าใช้ได้ไหมคะ
นะ ถ้าเกิดเขาให้เหตุผลว่ากระทบกับรัฐบาลแล้วก็องค์กร

ก็ใช่แล้วกระทบกับพี่น้องประชาชนด้วย

ไอ้พวกน้องๆเชิญคนนู้นคนนี้ไปพูด

ตามประสบการณ์ของเขาไอ้น้องก็ไม่รู้เรื่องก็เชื่อแล้วเชิญแม่งบ่อย
ไอ้พวกนั้นไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอกนะ ยิ่งยศต่ำมันยิ่งไม่รู้เรื่อง
เข้าใจไหมเพราะมันไม่ผ่านงานไง นะ

ในฐานะอดีตอดีตผบตร.
เรื่องของการดำเนินคดีกับเด็กอายุ สิบสี่ ปีเยาวชนคดีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะท่านมีความเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินคดี
คือผมจะไม่ยุ่งเรื่องกระดงคดีเรื่องเกี่ยวหรอก
แต่ผม เคยพูดไว้ว่านโยบายพรรคเสรีรวมไทยเนี่ย นะ
ดีทั้งนั้น โดยเฉพาะในเรื่องนี้คืออะไร
เก็บอาวุธหยุดความตายซึ่งพรรคอื่นไม่มี

ก็นึกว่านโยบายของพรรคนู้นพรรคนี้
แต่ไปดูสิลอกของผม
ลอกผมไงนโยบายพวกที่มันลอกไว้ของผมมีตั้งแต่ปีหกสองนู่น
ไอ้พวกนี้เพิ่งมาใช้หกหกลอกผมหมดใช่ไหม
แต่นโยบายเก็บอาวุธหยุดความตายเนี่ยผมเพิ่งเริ่มปีนี้ใช่ไหม
นะครับแต่ ไม่เลือกผม เดี๋ยวดิ ไม่เลือกผม แต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า
ผมก็เลยไม่มีโอกาส อันนี้ผมก็บอกคุณอนุทินไปแล้ว
ในฐานะรัฐมนตรีมหาดไทยคุยกับชาดาไปแล้วนะครับ
บอกเฮ้ยเอานโยบายพี่ไปใช้ดินะเดี๋ยวพี่จะเป็นช่วยจัดการให้ใช่ไหม
มันไม่มีอะไรมากเอาสั้นๆนะ
กระทรวงมหาดไทยนะ แก้กฎหมายพรบอาวุธปืนนะ
เรียกเก็บอาวุธให้หมด ใครมีอาวุธถูกกฎหมายจ่ายเงินคืนเข้าไป
ใครผิดกฎหมายปืนเถื่อนน่ะเก็บให้หมดใช่ไหมภายในหกเดือนนะ
ถ้าใครยังมีอาวุธปืนอยู่เอาอาวุธปืนไปใช้ นะ
ไปทำร้ายใครยิงใครเอ้ยจะแค่เจออาวุธก่อน จำคุกตลอดชีวิต
ถ้าอาวุธปืนไปยิงใครเจ็บ ไม่เจ็บตายไม่ตายประหารชีวิต เอาไหม อ่าก็แหม แต่แบงก์กันมันกับบีบีกันมันไม่ได้ผิดกฎหมายอะ
ก็คุณเฉยๆมันมันจะผิดกฎหมายได้ไงคุณก็ต้องทำสิ
งานเขาบอกให้เป็นฝ่ายรุกเขาไม่ให้เป็นฝ่ายตั้งรับ
ผมไปนาแกนอนอยู่ใน ที่สภ.ก็ได้นอนอยู่ในฐานก็ได้
ไม่ไปปราบผู้ก่อการร้ายเขาได้ แต่ผมไปเห็นไหมหรือผมมาทำงานปราบปรามโจรผู้ร้าย
ปราบปรามนะไอ้เปาะเหรออ๋อมึงเจ้าพ่อเหรอกูไม่รอมึงหรอกกูจัดการมึงไอ้ปอมึงเจ้าพ่อเหรอกูจัดการมึงอะไรเงี้ยต้อง
ปืนนี้ผิดกฎหมายไหมไม่ผิดจะต้องมารอตั้งรับทำไม
ก็เก็บอาวุธซะก่อนใช่ไหมไอ้พวกนี้ก็เก็บให้หมด

ใช่ไหม แสดงว่าในมือของท่านอาจจะมีการเสนอว่าเอ๊ะจะต้องทำกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการพกพาหรือว่าการซื้อแบงก์กัน ไอ้
งกันนี่มันเรื่องเล็กเก็บอาวุธให้หมดแล้วก่อนเถอะ นะไอ้
แบงก์การนี่มันสมมุติว่ามันเพิ่งเกิดรายนี้รายเดียวไอ้
ยิงฆ่ากันตายมันมีเท่าไหร่แล้วมีทุกวัน
แต่ไม่เป็นข่าวเป็นข่าวมั่งไม่เป็นข่าวมั่งใช่ไหม
ถ้า ผู้ ที่บริหารประเทศไม่เด็ดขาดกล้าหาญไม่มีทาง
ให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยได้หรอก
ไม่เลยจีนมันก้าวหน้าไปแล้วมันอายุสิบสองนั่นเอง
ใช่ไหมสิบสี่ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว
นะครับ นะก็แหมอายุสิบแปดยังเลือกตั้งได้แล้ว

บ้านเมืองมันถึงวุ่นวายทุกวันนี้นะ
ผมจะบอกให้ยังไม่มีสติยังคิดวิจารณญาณเลย
เฮกันไปเฮกันมาเลือกนู่นเลือกนี่

สรุปผลกระทบต่อประเทศชาติ
เลือกพรรคไหนอะโอ้โหเข้ามากันเต็ม
ผิดกฎหมายทั้งนั้นเลยเดี๋ยวก็ไปทอดโลกเข้าที่นู่นที่นี่เดี๋ยวก็ติดคุกเดี๋ยวก็ ขายเบียร์เดี๋ยวก็ไปนู่นนี่
โอ้ผิดกฎหมายหมด นะ ยิ้มแล้วรู้ว่าพรรคไหน นะนะ นะ ครับโอเคครับ สวัสดีครับ
โอเคครับ นะขอบคุณนะครับ เนี่ยถ้าเลือกพรรคพี่น้องไม่ต้องนุ่งเกงขาต่อไปแล้วนะ